ผู้หญิงที่จังหวัดนครสวรรค์อายุสักประมาณหกสิบเอ็ดปี
โพสต์เฟซบุ๊กแล้วก็ร้องเรียนสื่อมวลชนบอกว่า
คือมีบุรุษปรายศนีย์ค่ะนำกล่องพัสดุมาส่งที่บ้าน
แล้วยังไม่ถึงประมาณหนึ่งนาทีสองนาทียังไม่ทันกลับเข้าบ้านเลย
ปรากฏว่าก็มีตำรวจจากกองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดนะคะ
ประมาณสักสิบคนมาล้อมหน้าล้อมหลังจับกลุ่มเธอบอกว่า
ข้างในเนี่ยรู้หรือเปล่าว่า มันมียาเสพติดอยู่นะคะ
เหตุการณ์ดังกล่าวเนี่ยเกิดขึ้นช่วงบ่ายของวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายนที่ผ่านมาค่ะ
ตำรวจปราบปรามยาเสพติดไปบุกจับนางประชุมมากบุญอายุหกสิบเอ็ดปี
ซึ่งเป็นแม่ของพันธ์ตำรวจโทพิเชษเสาแบนเป็นสารวัตร
กองกำกับการสองกองบังคับการตำรวจท่องเที่ยวสองกองบัญชาการตำรวจท่องเที่ยว
เรื่องราวนี้มันถูกแชร์ต่อกันในโลกออนไลน์นะคะ
ทีนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็เดินทางไปที่บ้านของนางประชุมค่ะ
ซึ่งอยู่ในพื้นที่อำเภอพยุหะเคียรีจังหวัดนครสวรรค์นะคะ
ไปสอบถามเรื่องราวที่เกิดขึ้น
ทีนี้ได้ใจความนางประชุมเล่าให้เราฟังบอกว่า
วันที่เธอถูกตำรวจจับเนี่ยเธออยู่กับสามีซึ่งป่วย
หลังจากที่เข้ารับการผ่าตัดสมองจากการประสบอุบัติเหตุรถคว่ำ
เมื่อหลายปีก่อนจากนั้นจู่ก็มีบุรุษปรายศนีย์ค่ะ
เดินเข้ามาเลยมาส่งพัสดุที่บ้านเธอ
เธอก็ออกไปรับก็คือตามปกติ
โดยพัสดุต้นทางเนี่ยมาจากพนมทวน
มาจากคนที่ชื่อว่านายพนมทวนแทร่หวาง
พร้อมกับมีการระบุเบอร์โทรศัพท์ด้วยนะ
ส่งถึงผู้รับเป็นลูกชายของเธอ
ที่สุดแล้วเธอก็เซ็นรับพัสดุ
ไม่ทันจะหันหลังกลับเข้าบ้านค่ะ
จู่ก็มีผู้ชายสักประมาณสิบคนอ้างตัวบอกว่าเป็นตำรวจ

แล้วถามบอกว่าพัสดุอะไรรู้หรือเปล่าว่าข้างในมียาอยู่
มียาอยู่ในนั้นคำถามคือ ยังไม่ได้แกะพัสดุเลยค่ะคุณรู้ได้ไงว่ามียาอยู่ในนั้น
ตอนนั้นเนี่ยคุณประชุมบอกว่าก็รู้สึกงงนะงงมากพยายามที่จะหยิบโทรศัพท์ไปหา
โทรไปหาลูกชายที่เป็นตำรวจโทรไปหาผู้ใหญ่บ้านให้ช่วยหน่อยช่วยมาตรวจสอบ
แต่ก็โทรไม่ได้เพราะว่ากลุ่มผู้ชายสักประมาณสิบคน
ที่อ้างตัวบอกว่าเป็นตำรวจปราบปรามยาเสพติดเนี่ยยึดโทรศัพท์เธอไป
แล้วก็บอกให้เธอเนี่ยแกะพัสดุดูแบบนี้ค่ะพอแกะดูอ้าวมันมียาเสพติดอยู่จริงในนั้นน่ะ
ซึ่งเธอเองก็ไม่รู้นะคะว่ามันเป็นยาอะไรแต่กลุ่มผู้ชายเนี่ยแจ้งบอกว่า
มันเป็นยาไอซ์ห้าสิบกรัมยาอีสีขาวจำนวนห้าสิบเมตร
คุณผู้ชมฟังเสียงคุณประชุมกันหน่อยค่ะ

ตานีมันก็ไม่ได้ฟังหรอกแต่คราวนี้พอนั้นปุ๊บมันไวเกิน
แล้วเราถามว่ารู้ได้ไงพอของมาถึงมามาตาม
อยากรู้รู้เองเพราะเราไม่รู้เรื่อง ไม่รู้อะไรเลย เขาก็เปิดกันเองอะสิ แล้วเราจะโทรหาให้ผู้ใหญ่มารอให้เปิดผู้ใหญ่มาก็ไม่รอเปิดกันก่อน แล้วสรุปใครเป็นคนเปิดครับ
ต้นตอมาจากไหนมันต้องเช็คให้เรา เราบอกแล้วงั้นก็ส่งกันมั่ว
ที่เกียรติใครก็ส่งที่ต้นตอไม่จับมาจับปลายทางอย่างเดียวอะ ต้องหาตัวต้นตอมาให้เรา
ไม่ยอมหรอก ทีนี้เนี่ยนางประชุมเล่าต่อนะคะ
บอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยก่อนที่กล่องพัสดุจะมาส่งที่บ้านเนี่ย
มันก็เคยนะเคยมีจดหมายทางปรายศนีย์ในท้องที่แจ้งบอกให้เธอเนี่ย
ไปรับพัสดุที่ทำการปรายศนีย์แต่ตอนนั้นเธอไม่สะดวกที่จะไปรับ
ยืนยันเลยนะคะว่าเธอเนี่ยมีความบริสุทธิ์ใจท้าเลยนะคะ
บอกว่าไปตรวจสอบประวัติคนในครอบครัวตรวจสอบบัญชีธนาคาร
ไปตรวจสอบดูได้เลยว่าเธอไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับยาเสพติด
ที่อยู่ในกล่องพัสดุที่ส่งมาที่บ้านของเธอทีนี้ทีมข่าวของเราติดต่อไปยัง
พันธุ์ตำรวจโทพิเชษเสาแบนเป็นลูกชายของคุณประชุม
บอกว่าที่แม่ของเธอถูกตำรวจจับเป็นเรื่องจริง
โดยแม่โทรศัพท์มาบอกว่าถูกตำรวจจับ
ซึ่งขณะนั้นเขาพักอยู่ที่กรุงเทพพร้อมบอกว่าขอชี้แจง
ว่าที่ผ่านมาถูกขบวนการค้ายาเสพติดกันแกล้ง
ทำร้ายมาตลอดเวลานะ ใช่เขาบอกว่าเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ย
น่าจะเป็นการถูกกันแกล้งเพราะว่ามันมีกลุ่มขบวนการค้ายาเสพติดที่
คือก่อนอันนี้ตัวเขาเองเนี่ยรับราชการใช่ไหมก็จะมีการไปกวาดล้าง
จับกลุ่มผู้ค้ายาเสพติดในพื้นที่ภาคหกมานานจับกลุ่มผู้ที่กระทำความผิดหลาย
รายหลายขบวนการเคยจับกลุ่มตัวการใหญ่ได้แล้วตัวการใหญ่ติดคุกตลอดชีวิตมาแล้ว
จนครั้งหนึ่งตัวเขาเองเนี่ยเคยถูกร้องเรียนแล้วก็โดนสั่งขังไปเจ็ดวันด้วยนะ
ต้องหอบหลักฐานไปสู้คดีแก้ต่างสามปีกว่าจะหลุดพ้น
แต่ขบวนการนี้ไม่หยุดที่จะไปหาวิธีต่างๆมาเล่นงานตัวเขากลับมา พอเขาออกมาแล้วเขาก็ไปเปิด เฟซบุ๊ก ค้าพระเครื่อง
ขบวนการค้ายาเนี่ยยังปลอมเฟซบุ๊กมาติดต่อกับตัวเขาเองเพื่อสร้างหลักฐานเท็จว่าตัวเขาเนี่ยค้ายาเสพติด
เขาบอกว่าก่อนที่แม่ถูกจับ หนึ่งถึงสอง วันก่อนหน้านี้
ตัวเขาเองไปอยู่ที่เชียงใหม่
มีคนโทรมาขอเลขบัญชีบอกว่าจะมีการโอนเงินมาให้เพื่อเป็นการรับรองมีการซื้อขายพระเครื่องกัน
จริงแล้วเรื่องของการซื้อขายพระเครื่องเนี่ยเขาไม่เคยให้มีการโอนเงินแบบนี้มาก่อนนะฮะ
หลังตัดผมเสร็จที่ที่อยู่เชียงใหม่นะฮะโทรกลับไปสอบถามปลายสายติดต่อไม่ได้อีกเลย
แล้วก็มาเกิดเหตุการณ์กับแม่เขาแบบนี้ เออแต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยนะคะคุณแม่
หลังจากที่ถูกตำรวจสอบปากคำเสร็จสิ้นปุ๊บที่บ้านนะ
ก็ไม่ได้ถูกควบคุมตัวไปนะคะส่วนของกลางเนี่ยถูกยึดไปส่งให้กับสภในท้องที่ดำเนินการต่อ
ซึ่ง สารวัตรเนี่ยบอกว่าถ้าเกิดว่าตำรวจเนี่ยมีหมายเรียกออกมาก็พร้อมที่จะเดินทางไปให้สอบปากคำ
แต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยทางผู้บังคับบัญชาได้สั่งการให้ทำหนังสือชี้แจงสำหรับเรื่องที่เกิดขึ้นแล้วนะ
คือนี่คุณผู้ชมก็ส่งไลน์มาส่งคอมเมนต์มาเหมือนกันนะคะว่าเอ๊ส่งมาเป็นพัสดุดื้อแบบนี้ได้เลยเหรอ
นั่นสิแล้วก็หลายคนก็จับสังเกตว่าเออมันจะมีใครเขาใช้คำว่าบล็อกตื้นขออนุญาตใช้ตามเขานะ
อ่า บ้องตื้นขนาดส่งมาจ่าหน้าถึงตัวเองชัดเจนส่งมาที่บ้านแบบ เออ
เปิดเผยขนาดนี้หรือเปล่าเดี๋ยวลองดูแล้วกันเพราะมันมีที่มาใช่ไหม
มีชื่อผู้ส่งมีเบอร์โทรศัพท์ไหนลองติดต่อไปดูหน่อยซิเพราะว่านั่นน่าจะเป็นต้นทางสิ
ชื่อนายพนมทวนแทร่หวาง มีเบอร์โทรศัพท์ให้ด้วยเออลองไปดูซิ มันก็ทำแม่งทำแม่งอยู่นะ
อันนี้ก็ต้องรอให้เจ้าหน้าที่เขาตรวจสอบอย่างละเอียดอีกครั้งแหละว่าตกลงแล้วเป็นยังไงกันแน่